อีกหนึ่งเรื่องนะฮะคุณผู้หญิงที่อยู่หอพักคนเดียวอยู่แฝดคนเดียวต้องระวังครับ
จู่มีผู้ชายคนหนึ่งนะถือมีดยาวมามาเคาะประตูให้เปิด
เขาบอกว่าได้ยินเสียงเมียเขาอยู่ในห้องนี้กับผู้ชายคนหนึ่ง
แต่ห้องนี้ผู้หญิงเขาอยู่นะมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ครับ อะไรอะไร เปิดประตูหน่อยครับ เปิดประตูด้วย ไม่เปิดค่ะ ไม่เปิด พี่ซันมันถือมีดมาหน้าห้อง ปอกไปต้องอู้ ไล่คนที่อยู่ข้างในออกมาหน่อย ไม่ได้ลงเกิดคุณ ปอกไปต้องอู้ปอกไปต้องอู้ เฮ้ย มันถือมีดพี่ซัน เดี๋ยวหนูโทรแจ้งตำรวจพี่ซันโทรแจ้งตำรวจให้หนูหน่อย หนูถ่ายวิดีโอไว้แล้ว ช่วยไล่คนข้างในออกมาหน่อย
หนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมันของ ไม่งั้นผมจะให้ตำรวจเข้าไป คุณอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
ไม่มีใครอยู่ในนี้ทั้งนั้น
อยู่คนเดียวค่ะไม่ต้องเข้ามาค่ะ

เปิดทีวี มันเพี้ยนมันเพี้ยน
ไม่ค่ะเราจะไม่ยุ่งกันต่างคนต่างอยู่ค่ะ

เนี่ยฮะเขาคุยกันอย่างนี้เกือบครึ่งชั่วโมง

ผู้ชายคนนี้ถือมีดมาเคาะประตูเปิดสิครับ
ผมได้ยินเสียงเมียผมอยู่ข้างในกับผู้ชาย

อยู่คนเดียวเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว

ชายคนนี้ถือมีดยาวมาเคาะประตูให้เปิด

ในห้องของพนักงานหญิงซึ่งทำงานอยู่ที่การท่ามเรือ

เป็นชั่วโมงผู้ชายคนนี้ก็หนีหายไปแล้วนะครับตำรวจเขาบอกว่าชายคนนี้เป็นคนที่พักอยู่ในหอใกล้ใกล้กันนี่แหละนะครับ
น่าจะเป็นพนักงานการท่าเรือเหมือนกันด้วยอาจจะมีอาการเมายาหรือเปล่ายังไม่ทราบหรือมีอาการทางประสาทต้องมีการตรวจสอบกันต่อไป
โดยมีผู้เข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะฮะว่าชายคนนี้ลักษณะเหมือนคนเมายาชอบออกไปตามหาเมียมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็น่าจะเพราะว่าเมียหนีไปทำให้แบบเขาเศร้าอะนะเครียดก็กินเหล้ากินเหล้ากับเมายงเมายาเมาเหล้ากันไปแล้วก็ไปเคาะตามห้องต่าง
กล่าวหาว่าห้องนี้คนนี้เอาเมียเข้าไปซ่อนซึ่งมันก็อันตรายนะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ห้องคนเดียวแถมเขามีมีดมาด้วยนะครับ
ตำรวจเองก็ได้ภาพของชายคนนี้นะฮะแต่ว่าใบหน้าก็เห็นชัดเจนแหละก็คาดว่าอีกไม่นานจะรู้ตัว
ก็จะมีการนำตัวมาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ